ขับรถมาประกบแล้วก็รัวยิงใส่สามีใหม่
ซึ่งในรถก็มีภรรยากับมีหลานสาวอายุสิบเอ็ดนั่งอยู่ด้วย
แต่ตัวภรรยากับหลานสาวเนี่ยไม่โดนกระสุนตัวสามีใหม่เนี่ยโดนกระสุนไปได้รับบาดเจ็บนะคะ
ซึ่งจริงแล้วเขาก็เลิกลากันไปตั้งหลายปีแต่ยังมาตามมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ความคืบหน้าวันนี้ก็คือตัวคนเจ็บเขาก็ไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ไปเล่าว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เดี๋ยวย้อนเหตุการณ์นิดเดียวค่ะ
ช่วงค่ำสามสิบพฤษภาคมนายพงศิทัศน์ทองชุม
ถูกนายปรัฐกรคำแหงสามีเก่าของภรรยาขับรถตามมาประกบยิงนะคะ
บนถนนพหลโยธินขาเข้าช่วงจุดกลับรถหน้ากรมวิทยาศาสตร์ทหารบก
ถูกยิงเข้าที่ริมฝีปากบนและแขนขวาสองนัดค่ะ
ซึ่งก็มีภรรยากับหลานสาวอายุสิบเอ็ดนั่งอยู่ในรถด้วยแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
นายปรัฐกรก็ขับหนีไปหลังจากก่อเหตุ
ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ก็คือได้ไปให้ปากคำกับตำรวจกันนะคะ
ในส่วนของฝั่งคนเจ็บอะค่ะก็คือทางนางสาวธัญรัตน์โรจน์บวรพัฒน์
ภรรยาของนายพงศิทัศน์พาหลานสาววัยสิบเอ็ดที่อยู่ในรถ
ไปให้ปากคำกับตำรวจสนบังเขน
ให้ปากคำเสร็จเขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวแบบนี้นะคะ
บอกว่าตัวเธอกับนายปรัฐกรมีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุสิบสาม
วันเกิดเหตุเธอกับนายพงศิทัศน์สามีปัจจุบัน
ไปรับลูกมาจากนายปรัฐกรอดีตสามี จะไปเที่ยวกันในวันหยุด
พอเที่ยวเสร็จ ได้นัดนายปรัฐกรให้มารับลูก
ที่หน้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถวแถวบางเขน จากนั้นเธอก็เดินทางกลับที่พัก
ในซอยพหลโยธินสี่สิบห้า ระหว่างเดินทางกลับ
เห็นรถของนายปรัฐกรวิ่งตามหลังมา จนมาถึงจุดเกิดเหตุ
นายปรัฐกรเอาปืนยิงใส่รถหกนัดเลยค่ะ
ทำให้นายพงศิทัศน์สามีคนปัจจุบันได้รับบาดเจ็บ
บอกว่าหลังจากที่อดีตสามีติดคุกเธอก็เป็นฝ่ายดูแลลูกสาว
จากนั้นก็มีสามีใหม่มีลูกด้วยกันอีกหนึ่งคน
อดีตสามีรับรู้เรื่องราวทั้งหมดก็ตกลงเลิกรากันไปด้วยดี
ไม่ได้มีปัญหาอะไรคาใจต่อกันยืนยันว่าสามีเก่า กับสามีใหม่
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ตอนเธอจะคบกับสามีใหม่
ก็ไม่ได้โอ้โหสามีใหม่ไปเป็นเพื่อนสนิทกับสามีเก่าอะไรก่อน
หน้านี้ที่มีข่าวอะค่ะเธอบอกไม่ใช่
เธอก็เลยสงสัย ว่าแรงจูงใจที่สามีเก่ามาก่อเหตุอันนี้มันคืออะไร
เพราะมันไม่น่าจะใช่เรื่องของความหึงหวง
ที่ผ่านมาสามีเก่ากับสามีใหม่ก็เคยเจอหน้ากันเวลาไปรับส่งลูก
ก็ยังคุยกันด้วยดีไม่มีความเกลียดชังอะไรกัน
เวลาที่เธอกับอดีตสามีติดต่อกันก็ติดต่อผ่านลูกสาวทุกครั้ง
เลยไม่รู้จริงว่าทำไมอดีตสามีถึงมาก่อเหตุแบบนี้
กับเขาก็เวลาคุยกันก็คุยกันเรื่องลูกจริง
จะมีแค่เรื่องลูกเรื่องการเรียนเพราะว่าน้องเขาเริ่มจะโต
มันจะเริ่มจะมีปัญหาเรื่องการเรียนเรื่องการใช้ชีวิต
คุยดีกันตลอดเพราะว่าเลิกกันเราไม่ได้เลิกกันแบบ
คือเลิกกันคุยกันว่าเลิกกัน
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเจอกัน
เพราะว่าในระหว่างที่ลูกหนูอยู่ที่อยู่กับหนูที่บ้านแฟนใหม่
แฟนใหม่หนูเขาโอเพ่นนะพี่ให้ไปรับถึงหน้าบ้านได้ตลอด
คือสามีเก่าเนี่ยก็สามารถมาหาที่ ใช่
ก็คือว่ามาได้เลยที่บ้านหนูอะ
ทีมข่าวก็ได้ขออนุญาตสอบถามหลานสาว
วัยสิบเอ็ดขวบที่อยู่ในเหตุการณ์น่ะนะคะ
น้องก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นเนี่ยน้องก็ไปเที่ยวด้วย
ตอนกลับน้องอยู่ในรถอยู่ตรงกลางเบาะหลัง
นัดให้พ่อมารับที่บ้านของนายพงศิทัศน์คนเจ็บซึ่งเป็นลุง
น้องบอกตกใจมากได้ยินเสียงปืนก็หมอบลงตามที่ลุงบอก
พอเงยหน้าขึ้นมาเห็นลุงโดนยิงช็อกเลยค่ะ
น้องคิดว่าที่รอดมาได้ก็เป็นเพราะที่ลุงสั่งให้หมอบนะคะ
น้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปู่มอบให้แล้วก็ห้อยติดตัวเอาไว้ตลอดเวลา
ก็คือเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นที่ระลึกสร้างพระอุโบสถ
วัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรา

ซึ่งคนก็คุ้นชินกันว่าหนึ่งในพุทธคุณของหลวงพ่อโสธร
ก็จะขึ้นชื่อเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ตรงกลางมันพอดีใช่ไหมที่พี่ถามใช่ไหม เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย

ใจไหมครับ คิดลั่นเลย กรี๊ดลั่นเลย ถามถามเลย แล้วตอนนั้นคือกำลังจะกลับกลับห้องใช่ไหม คือลุงฟิล์มจะไปส่งหนูที่พ่อ เพราะว่าพ่อรออยู่ตรงหน้าเซเว่น แล้วพอดีลุงฟิล์มยูเทิร์นเลี้ยวซ้าย

ได้เจอกันกับผู้ก่อเหตุก่อนไหม ไม่เจอกัน ไม่ค่ะ มาส่งแล้วก็จะไปส่งอีกมาส่งที่บ้านเสร็จแล้วก็จะมาส่งก็ยิงเลย ยิงเลย
แล้วตอนนั้นหนูเอาตัวรอดยังไง ก็คือตอนนั้นตอนแรกโดนนัดแรกท้องอยู่ก็นั่งค้างคาปากค้างเลย แล้วลุงซิมก็บอกว่าน้อง ก้มหน่อย เดี๋ยวโดนลูกกระสุนแล้วหนูก็ก้มแล้วก็ร้องไห้

ทีนี้ค่ะแม่ของนายปรัฐกรผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็ไปที่สอนอบังเขนพร้อมกับหลานวัยสิบสามปี
ซึ่งก็คือลูกของนายปรัฐกรและนางสาวธัญรัฐน่ะนะคะ

หลักทรัพย์เพื่อไปปรึกษากับตำรวจว่า
ถ้าจะประกันตัวลูกชายต้องใช้หลักทรัพย์เท่าไหร่
หลักทรัพย์ที่เตรียมมาเพียงพอไหม
ก็ใช้เวลาให้ปากคำกับตำรวจอยู่ประมาณสามชั่วโมง
แต่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับทีมข่าวนะคะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
และพยานในการตามจับกลุ่มคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ซึ่งก็ต้องขอความร่วมมือกับญาติของคนก่อเหตุด้วยนะคะ
ว่าต้องช่วยกันไปเจรจากับตัวผู้ก่อเหตุ
ว่าให้เข้ามามอบตัวจะดีที่สุดนะคะ